วันนี้จะแนะนำเรื่องของการไปเลือกซื้อสินค้า

นอกจากจะให้คนที่มาเลือกซื้อเนี่ย

เพียงแค่คุณเอาโทรศัพท์ไปด้วยนะฮะ

แล้วเมื่อไหร่ที่สินค้านั้นมีโปรโมชั่น
โปรโมชั่นนั้นจะขึ้นในหน้าจอคุณทันที

ช่วยในการเลือกสรรสินค้าให้คุณนะครับ
แล้วก็หนึ่งแอปพลิเคชันในการที่จะให้มีผู้ช่วย

แค่สั่งการเข้าไปในระบบเท่านั้นเอง

ไม่ว่าจะเป็นอาหารสดอาหารแห้งก็ตามนะครับ

กับคุณจิรภาสุริสุขกันเลยครับ
ทันทีที่เดินผ่านบรรดาสินค้าต่างๆ

จะปรากฏข้อความแจ้งเตือนโปรโมชั่นต่าง
เทคโนโลยีบอกตำแหน่งและส่งข้อมูลมาอย่างผู้ใช้
และรับสัญญาณจากตัวอุปกรณ์
ที่ติดตั้งไว้ตามจุดต่างๆของห้างนั่นเองค่ะ
เทคนิคแบบนี้จะช่วยกระตุ้นยอดขาย
ห้างค้าปลีกในสหรัฐอเมริกาได้ถึงสิบเท่า

ในการสร้างสีสันการช้อปปิ้ง

และแลกสิทธิ์รับสินค้าต่างๆแทนการใช้กระดาษค่ะ
คือลูกค้าเดินเข้ามาไม่ต้องถือคูปอง
ลูกค้าไม่ต้องไปนั่งตัดคูปองจากที่ไหนมา

มีข้อมูลข่าวสารดีๆลูกค้าเปิดแล้วใช้ได้เลย

การที่นอกจากสะดวกสบายแล้วเนี่ย
เบเนฟิต ที่เป็นของเขาซึ่งเป็นตัวตนของเขาจริงๆ
เพราะว่าทุกอันมันจะเป็นตามจุดจริงเลย

ส่วนลดที่มาก็จะเป็นส่วนลดของสด
หรือว่าซื้อของแห้งซื้อสินค้าแม่และเด็ก
ส่วนลดก็จะคือตามจุดที่คุณไปซื้อสินค้านั้นจริงๆ
อย่างเป็นทางการในวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมนี้
พร้อมกันทุกสาขาทั่วประเทศค่ะ
ขณะนี้ค่ะก็มีซูเปอร์มาร์เก็ตหลายแห่งนะคะ
ได้มีการจับมือกับแอปพลิเคชันสั่ง
สินค้าอุปโภคบริโภคผ่านทางออนไลน์ค่ะ ที่มีทั้งความสะดวกแล้วก็การันตีในเรื่องของคุณภาพของสินค้าค่ะ ว่าถึงแม้จะสั่งซื้อสินค้าผ่านทางออนไลน์ค่ะ

เพราะว่ามีเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญในการเลือกซื้อสินค้านั้น
มาคอยให้บริการนั่นเองค่ะ

เพียงแค่กดสั่งซื้อสินค้าภายในแอป

จากจุดที่ผู้ใช้อยู่นั่นเองค่ะ
จะทำหน้าที่เลือกสินค้าอย่างละเอียด
ทั้งดูวันหมดอายุ สภาพสินค้า เพื่อการันตีว่าของที่สั่งซื้อมานั้นมีคุณภาพสดใหม่จริง และจัดส่งภายในหนึ่งชั่วโมง หากไม่พอใจสามารถคืนสินค้าได้ทันทีค่ะ คือเรามองว่าโลก
เดี๋ยวเราต้องไปซื้อเพื่อที่จะได้มีของใช้
จะได้อะไรก็สามารถสั่งแล้วมาส่งได้เลย เรามองว่าชีวิตคนเราทุกวันนี้มันเข้าสู่ยุคของการฉันใช้ชีวิตในสิ่งที่ฉันอยากใช้ ไม่ใช่เพราะว่าอ๋อเดี๋ยวเราแบบของจะหมดอยู่แล้ว
ต้องไปซื้อเพื่อที่จะได้มีของใช้อะอันเนี้ยเรามาช่วยตอบโจทย์ในสิ่งที่อะไรก็ตาม
ที่ลูกค้าไม่ได้มีความอยาก
การที่ผู้ประกอบการในธุรกิจค้าปลีก
นำเทคโนโลยีมาเสริมการซื้อสินค้า

ทั้งยังอำนวยความสะดวกในการช้อปปิ้ง
ให้ตัดสินใจซื้อสินค้าได้ง่ายขึ้นด้วยค่ะ จีรภา สุริสุข ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน